ไปที่จังหวัดชายภูมินะฮะสาวชายภูมิวอนหมอปลา

ที่บ้านเนี่ยเลี้ยงผีฟ้าหรือผีฟ้อนลักษณะคล้ายผีฟ้อน
ผีฟ้าหรือผีฟ้อนไว้อย่างยาวนานแล้ว
แต่ปรากฏว่าคนรุ่นหลังอาจจะดูแลไม่ดี
คราวนี้ผีฟ้าหรือผีฟ้อนก็เลยมาเข้าสิงน้า
เข้าสิงแม่ของสาวคนดังกล่าวนี้ฮะ

แต่ลักษณะผีเข้าเหมือนกันฮะ

คนนี้คือนายสุภาพยศรุ่งเรือง
เมื่อสักครู่นี้คือนางวาสนาประเสริฐกุล

เป็นคุณแม่ของคุณวิฮะคุณวิวิวันนิสาประเสริฐกุลอายุยี่สิบสองปี

เพราะที่บ้านเนี่ยบรรพบรุษตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
เลี้ยงผีเลี้ยงผีฟ้าหรือผีฟ้อน

แต่คนรุ่นหลังเนี่ยตั้งแต่รุ่นแม่จนกระทั่งรุ่นของคุณวิเนี่ย
อาจจะดูแลบรรดาผีไม่ดี
เป็นไปได้หรือไม่ว่าผีพวกนี้อาจจะโกรธเลยโกรธไง
โกรธก็เลยมาเข้าน้าโกรธก็เลยมาเข้าสิงแม่
คุณวิก็เลยไม่รู้จะทำยังไงครับเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยแม่ปกติมาก
สุขภาพร่างกายดีมากจนกระทั่งไปหาหมอ
หมอบอกว่าสมองตีบฮะสมองตีบก็แทบจะลุกเดิน
ไม่ค่อยจะแข็งแรงไม่ค่อยจะไหวแล้ว
แต่ช่วงหลังเรื่องอาการทางกายเข้าใจ
มีอาการประหลาดคืออยู่ดีก็ชักอยู่ดีก็พูด
แล้วพูดเหมือนกับว่าไม่ใช่ตัวเองจะกี่ชัดแล้ว
คือพูดไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวเองแล้วอยากจะขออาวุธ
เอามาปาดคอตัวเองเหมือนผีสิงและผีโกรธ
โกรธคนบ้านนี้อยากจะปาดคอโชว์ซะหน่อย
มีดอยู่ไหนมึงไม่น่าเกิดมาเลยพูดขนาดนี้เลยฮะ

ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงหาหมอก็แล้ว

แต่อาการแบบนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดได้ยังไง
ฟังจากคุณวิฮะ ค่ะ

ทำไมครับทำไมเราถึงมีความเชื่อ
เพราะว่า แม่พูดว่าอย่ามาทำลูกหลานกูอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วทีนี้ก็แบบกินน้ำหมากในพุง

เขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นผีบรรพบุรุษ

อืมทำไมก็ต้องมาสิงแม่ครับ
เขาแบบเป็นสืบทอดมาค่ะ

เขาบอกให้ตั้งศาลแล้วก็ทำอะไรให้เขาไปเรื่อยค่ะ
แบบวันพระจุดทูบดอกไม้ขึ้นอย่างนี้ค่ะ

คือทางคุณแม่ก็บอกเหมือนกันนะฮะว่าพอ

ว่าพูดอะไรออกมาจนกระทั่งลูกเนี่ยอัดคลิปไว้
อัดคลิปไว้ก็เลยมารู้ตัวก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน

นายสุภาพที่ชักกระตุกกระตุกกระตุกกระตุกฮะ
แล้วหลับนะฮะนั่นตอนหลับแล้วอยู่ดีก็ชักกระตุกกระตุกกระตุกแบบนี้
ไม่รู้เหมือนกันเป็นแบบนี้มานานหลายเดือนแล้ว
อยากจะให้หมอปลามาช่วยท้าพิสูจน์สักที

หมอปลามาพร้อมกับลุงเสิร์ชลุงเสิร์ชคือใคร
ลุงประเสริฐหรือลุงเสิร์ชลิ้นสัมผัสวิญญาณ

เดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนเนี่ยพี่ พี่น้ำฟ้าแทบจะไม่ใช่เป็นแพ็คคู่แล้วฮะเขาสนิทกันแล้วเหรอคะ
กลายเป็นลุงเสิร์ชลิ้นสัมผัสวิญญาณ
หมอปลามามองไปมองมาสัมผัสได้ไหม

เมื่อวานนี้หมอปลาไปถึงพื้นที่แล้ว

วกหรือผอืดผอมหรือมีวิญญาณสัมผัสได้ทั้งสิ้น
เช่นเดียวกันกับลุงเสิร์ชลิ้นสัมผัสวิญญาณ
ลุงเสิร์ชลิ้นสัมผัสวิญญาณเนี่ยมาถึงแอะแปะ
ไม่ใช่แค่แลบลิ้นนะฮะเลียด้วยฮะ
เลียเสาบ้านเลียข้างบ้านแบบแบบแบบ โอ้ย
เจอไหมลุง ไม่เจอนี่ลิ้นแห้งหมดแล้ว
ไม่เจอผีสักตัวเดียวเลยนะฮะ

สองแรงแข็งขันไม่เจอสัมผัสวิญญาณใดๆทั้งสิ้นเลย
ก็เข้าใจว่าคนที่เป็นเนี่ยน่าจะมีอาการจากร่างกาย จิตใจมากกว่า ค่ะ
ดังนั้นแนะนำง่ายหาหมอซะ
ให้ไปหาคุณหมอแผนปัจจุบันซะฟังหมอปลา ค่ะ มันเกิดจาก เราจินตนาการไปแล้วว่า
เราโดนผีทำเราโดนผีฟ้า พ่อใช่ไหมผมจะบอกว่าร่างกายพ่อกับร่างกายแม่ที่มันเจ็บป่วยมันเกิดจากการทำงานหนัก ผมแนะนำว่า พรุ่งนี้ พาพ่อกับพาแม่ที่มีอาการปวดนู่นนี่นั่นไปโรงพยาบาครับผม ครับ ครับ ลหายแน่นอน อืม เออก็รับปากหมอปลานะทั้งคู่เลยว่า
นะฮะ ที่พี่ต้นเล่าเนี่ยเป็นมุมของความเชื่อไสยศาสตร์
ทีนี้มาดูเรื่องของมุมของวิทยาศาสตร์การแพทย์กันหน่อยนะคะ
ก็มีการมาอธิบายชุดข้อมูลน่าสนใจแล้ว
ดูหน่อยดีไหมนะคะให้ดูอีกมุมหนึ่งด้วย
คุณหมอก๊อฟเนี่ยชื่อจริงคุณชื่อว่าคุณหมอสิทธาลิขิตนุกูลค่ะ
อธิบายเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่า
เป็นอาการของคนที่ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดในสมองตีบ
จะอ่อนแรงชาตามปลายมือปวดศีรษะตาพร่ามัว
มองไม่ชัดใบหน้าบิดเบี้ยวเดินเหินลำบาก
แต่ คนป่วยยังมีสติสัมปชัญญะเหมือนเราทั่วไปเลยนะคะ
ส่วนปัจจัยที่ไปกระตุ้นแล้วก็ทำให้ลักษณะเนี่ย
อาการของโรคมันรุนแรงขึ้น
ก็คือเรื่องของการดื่มเหล้าการสูบบุหรี่ความเครียดพักผ่อนน้อย
ทำให้มีไขมันไปอุดตันในเส้นเลือดก็เลยอย่าแนะนำ
อยากแนะนำให้งดอาหารมันกินยาตามหมอสั่ง
อาการก็จะทุเลาเบาบางลงได้ค่ะฟังเสียงหมอก๊อฟหน่อยค่ะ
การรักษาก็ถ้าเกิดเป็นเรื่องของยาก็จะมียาละลายริ่มเลือด
ยาต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือดนะครับ
หรือว่าการกายภาพบำบัดนะครับ
ก็ต้องควบคุมน้ำตาลแล้วก็ไขมันความดันให้ดี

ที่สำคัญคือต้องรับประทานผักให้มากขึ้น
เนื้อสัตว์ก็ไม่ทานอะไรที่ติดมันนะครับ
แล้วก็ พยายามไปกายภาพบำบัดด้วยนะครับ
อันนี้จะช่วยให้อาการฟื้นคืนได้เร็วขึ้นนะครับ
ดีนะฮะเรื่องนี้มีให้ดูทั้งสองมุมนะครับ
ก็รักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ